ไม่ได้จะไปชกกับใครนะแต่จะพาไปดูเด็กต่อยมวย
ใช่ค่ะเป็นค่าย มวยนะคะอยากจะให้เยาวชนที่ห่างไกลครับ
ยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดพัทลุงค่ะ ไปดูลีลาน้องๆกันหน่อยนะคะ
เออ
วมใหญ่มากนวมสวมถึงข้อศอกเลยคุณ

นวมเป็นการป้องกันทั้งแขนแหมก็พูดไป

สำหรับน้องที่กำลังซ้อมมวยไทยโชว์ภายในค่ายมวยลูกเจ้าแม่วารี
ที่หมู่ที่สาม ตำบลแหลมตะโนดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
โครงการกีฬามวยไทยต้านภัยยาเสพติดนะคะโดยมีครูฝึกคอยแนะนำอย่างใกล้ชิดนะ
คุณรัฐหมื่นสังหรือว่าลุงรัฐอายุ หกสิบสี่ ปี เป็นเจ้าของค่ายมวยค่ะ
บอกว่าตำบลแหลมตะโนดเป็นพื้นที่ห่างไกล
เป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดพัทธลุงกับนครศรีธรรมราชค่ะ
เป็นพื้นที่เสี่ยงยาเสพติดด้วยนะคะ
ในอดีตลุงรัฐเนี่ยเจ้าของค่ายเขาบอกว่าเคยหลงผิดมาแล้ว

กลับตัวกลับใจมาทำมาหากินอย่างสุจริต
แล้วก็สร้างค่ายมวยด้วยใจรัก
ปีแล้วนะคะสำหรับค่ายมวยแห่งนี้
เลยอยากเปิดโอกาสให้เยาวชนในอำเภอควนขนุนและก็อำเภอป่าพยอม
ที่สนใจศิลปะการต่อสู้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ค่ะ อยากให้เด็กมันอยู่ใน หลีก เรื่องยาเสพติดอยากให้ไปห่างไกลจากนั้นเพราะผมเองไม่ชอบ พูดให้
ว่าผมเป็นคนเกเรมาก่อนถึงไม่อยากเห็นเด็กเด็ก
มาณนี้ให้เหมือนผม เนี่ยผมพูดจากใจจริงผมอาจจะภาษาบ้านผมก็อาจจะเป็นโจรก็ได้เมื่อก่อนแต่ผมเลิก
ไป ตอนมาเป็นผู้นำอยู่ตั้งแต่รอบแรกปีสี่สิบ ตอนนี้ก็ผมยังเป็นอยู่เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าค่ายมวยดูแลเด็กไปเองทำเองไม่เคยได้ขอจากเด็กแม้แต่สักบาทเดียวเลย อ๋อ
เป็นความคิดที่ดีมากนะคะ
มาดูของฝั่งเยาวชนกันบ้างที่ร่วมฝึกในค่ายมวยแห่งนี้
บอกว่าก่อนหน้านี้ติดบุหรี่เหมือนกัน บางคนนะนะ
ใช่ค่ะหันหลังมาฝึกมวยไทยก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่เลิกบุหรี่ได้เลย
นี่คนนี้ต้องหมัดหนักเตะหนักแน่กระสอบ ขาดเลย
เลยโอ้โห ไม่ใช่มันเก่า
ก็ให้เด็กได้ทดลองกันนะคะ
ส่วนผู้ที่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้ก็คือพันตำรวจเอกคณิตรัตนมณี
เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรควนขนุนยอมรับว่า
ตำบลแหลมตะโนดเป็นจุดเสี่ยงการแพร่ระบาดของยาเสพติด
ก็จัดโครงการกีฬามวยไทยต้านภัยยาเสพติดขึ้นค่ะ
ส่งเสริมเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติดใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
รวมทั้งเรื่องนี้สำคัญส่งเสริมให้เยาวชนสืบสานศิลปะท้องถิ่นด้วย
มวยภาคใต้นี่ต้องมวยชายาเลย